เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

คือตำรวจนำกำลังไปจับคุณพ่อ

ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ก่อน

ลูกผมมาก่อน คุณนี่อะไรอะ เฮ้ย แม่มายัง
แม่บอกมายังไปครับปล่อยผมปล่อย คุยเนี่ยยืนตรงเนี้ยผมคุยตรงนี้แหละ คุยตรงนี้ ไม่ขึ้นปล่อยผมก่อน จับผมเรื่องอะไรปล่อยผมก่อน เขาไอ้นี่ ไป

คุณคือจุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นกันอยู่เลยค่ะ
เด็กบางคนก็จะตกออกตกใจกับเหตุการณ์นะนะ

โดยทหารแล้วก็ตำรวจเป็นสิบนายเลยนะคะ
มาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ค่ะ
ซึ่งมีเด็กนักเรียนแล้วก็ครูเขาก็ตกใจกับเหตุการณ์คุณผู้ชม
ยินเสียงผู้ชายคนนี้เขาตะโกนใช่ไหมว่าเกิดอะไรจับอะไรจับผมทำไมเกิดอะไรขึ้นผมทำอะไรเอาลูกผมมาเนี่ยค่ะซึ่งมีคุณครูที่เขาไลฟ์ เฟซบุ๊ก
แล้วเขาก็โพสต์โพสต์อธิบายเหตุการณ์นี้นะ

ฝั่งพี่ผู้ชายกางเกงฟ้าเสื้อดำเนี่ยเอาลูกมาเลี้ยงสองคน
ซึ่งลูกที่เอามาเลี้ยงเนี่ยพาย้ายหนีจากฝั่งแม่มาหลายโรงเรียนแล้ว

ทีนี้พ่อก็เลยพาย้ายมาเรียนที่โรงเรียนนี้
แล้วพ่อจะมาเฝ้าลูกตลอดเลยเพราะว่ากลัวทางฝั่งแม่จะมาเอาไป
จนฝั่งแม่ไปแจ้งตำรวจ
บอกว่าพ่อเนี่ยขายยาตำรวจก็เลยมาเพียบเลย
แต่ฝั่งตำรวจทำรุนแรงเกินไปไหม
อันนี้ที่ครูเขาเขียนเป็นแคปชั่นนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอกับนายทารา
ผู้ชายที่ถูกจับในคลิปนี่แหละค่ะเสื้อดำกางเกงฟ้านี่แหละ

บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงพักกลางวัน
ตอนนั้นผมกำลังไปกินข้าวกับลูกสาวทั้งสองคนที่โรงเรียนนี้
แล้วผมไปกินข้าวกลางวันกับลูกเป็นประจำทุกวันเลย
เนี่ยแล้วคุณดูสภาพของคุณทาราสิคะ
คิ้วได้รับบาดเจ็บติดผ้าก๊อตไว้แบบนี้

สาเหตุที่ผมต้องไปกินข้าวกับลูก
เพราะว่าผมก็หย่าร้างกับภรรยาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว
มีปัญหากันเรื่องฟ้องร้องสิทธิ์ในการดูแลลูกอยู่ตลอดเลย
ฝั่งอดีตภรรยาตอนนี้เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วนะ
แล้วเขาก็ร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
ว่าผมเนี่ยมีพฤติกรรมค้ายาเสพติดผมมีอาวุธปืน

แล้วถ้าเกิดว่าลูกอยู่กับผมจะไม่ปลอดภัยอันนี้ฝั่งคุณพ่อบอก
พอฝั่งอดีตภรรยาไปร้องแบบนั้นปั๊บ
ทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยนำกำลังมาจับ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ไปตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริง
คือผมไม่ได้เป็นแบบที่อดีตภรรยาบอก
แล้วตำรวจก็เลยปล่อยตัวผมออกมา
แล้วก็จะไปแจ้งความกลับกับคู่กรณีคือฝั่งอดีตภรรยาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ผมเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ตัวคุณพ่อคือคิ้วแตก
แล้วก็มีบาดแผลตามลำตัวหลายแห่ง
เพราะว่าเนี่ยค่ะพอเหมือนกับถูกลากขึ้นท้ายรถตำรวจแบบนี้ค่ะ
เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ